โอ้โหเรื่องนี้เนี่ยคือเป็นรถที่บรรทุกของมาเต็มเลยนะคุณ
แล้วก็จะเอียงกระเท่เร่จนล้มคว่ำ
แต่ว่าสิ่งที่มันฮาเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร
เพราะว่าคนที่ภาคคลิปนี้เนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตเขาถามว่าเป็นนักภาคมาก่อนหรือเปล่า

ใช่ค่ะนี่เป็นวินาทีที่รถบรรทุก

เอียงกระเท่เร่แล่นมาตามทางหลวงสายเอเชียค่ะ

ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับเข้าข้างทาง
คือรถเขารู้ตัวแล้วล่ะว่ามันเอียงขนาดนี้

ข้าวของกระจัดกระจายเต็มแบบที่เห็นเลย

แต่คือเพจดังเนี่ยเขาแชร์คลิปนี้

โครมว่าแล้วต้องคว่ำ

ไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นแต่เขาบอกว่าทางหลวงสายเอเชีย
มีผู้บอกว่าโครมว่าแล้วต้องคว่ำ

พอเห็นแบบนี้คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย

โอ้โห ไม่รู้ว่าเจ้าของเสียงที่พูดในคลิป
เป็นนักภาคมาก่อนหรือเปล่าอะเดี๋ยวฟัง

กูตามหลังกูชอบดูว่า หน้าโคตร ดูมันมานะวิ่งเลยเว้ย
ไปได้ดูมัน ดูมันทำเดี๋ยวกูจะดูมัน
หรือเปล่าไม่รู้ ไอ้คนป่า
หน้าตีกันล่วงเลยนะ ดูการการดูการเออ เออ นี่
นี่ฉันเซียนด้วยเซียนกับรถดิ

ไอ้มึงเล่นกู เล่นกู

โอ้โหเสียงมาพีคตอนท้ายเนี่ยแหละนะฮะ
คือเอาจริงเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้ก็ลุ้นแหละลุ้นลุ้นลุ้นลุ้น

ทีนี้พอมาถึงตอนท้ายที่มันล้มคว่ำเนี่ย
บางคนบอกว่าเหตุการณ์จริงมันอาจจะไม่ได้ตลกมากนะ
แต่ว่าหัวเราะคนที่ภาค
ทีนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็มองนะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการขับรถ
ว่ามีการตรวจสภาพตอนที่นำของขึ้นรถแล้วหรือเปล่า
แล้วก็คนขับทราบไหมว่ารถเอียงขนาดนี้
มีคนมองด้วยบอกว่าคนขับทราบว่ารถเอียงเนี่ยนะ
ควรต้องจอดตรงที่มีไหลทางกว้าง
เพื่อไม่ให้ข้าวของมันกระจัดกระจายบนพื้นถนนหลวง
บางคนบอกว่าพอเลี้ยวปุ๊บมันก็เลยนี่ไงเสียเลยเสียศูนย์นะ
เสียศูนย์นะฮะเพราะเขาเสียศูนย์มานานและเอียงมาตั้งนานแบบนี้แล้วนะครับ

จะเห็นรถที่เป็นบรรทุกเหมือนอ้อยเหรอหรือบรรทุกฟางอะไรแบบนี้ประมาณนี้
แล้วก็สูงมากจนเราบอกกลัวว่าเขาจะเอียงไง
คือส่วนใหญ่จะเป็นรถพลิกอัพรถกระบะคันเล็ก
แต่ต้องการที่จะขนให้ได้เยอะก็เลยพยายามยัดเข้าไป

บางทีขับไปก็มีฝุ่นมีอะไรหล่นลงมา
ผิดกฎหมายนะคะ ใช่ครับส่วนผู้ภาคเนี่ย
เมื่อกี้เราต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าสิงสาราสัตว์มาเยอะพอสมควร